คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้ที่สมุทรสงครามนะคะ
เห็นภาพแล้วน่าตกใจรถเก่งคันหนึ่ง
ไฟไหม้แบบโอ้โหน่ากลัวมาก

แล้วก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะคะยี่ห้อเทสล่า
นี่ค่ะไปชนกับเสาที่หน้าปั๊มน้ำมัน
แล้วไฟลุกไหม้ขนาดนี้เลยค่ะ
เทสล่าสีบรอนเทารุ่นโมเดลสามป้ายแดง
ทะเบียนสรศรีสี่สองสามห้ากรุงเทพค่ะ
คือไปฟาดกับเสาหน้าปั๊มน้ำมัน
ถนนพระรามสองนะคะที่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม
ใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะคุมเพลิงได้นะคะ
จังหวะต้องพลิกรถให้ตะแคงข้างเพื่อจะดับไฟ
เพราะว่าใต้ท้องรถเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
คือไฟมันยังเยอะอยู่เลย

รถยังใหม่อยู่เลยยังป้ายแดงอยู่เลยนะคะ

เพราะว่าเขาหนีออกมาจากรถได้ทันบาดเจ็บนิดหน่อย

มีอัลดี้สีเหลืองทะเบียนสเสือวแหวนสี่กรุงเทพ
มีนายกิติสันอายุยี่สิบสี่เป็นคนขับ
ชนท้ายรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินนะคะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ชื่อว่านายบนกิจอายุ

กู้ภัยส่งโรงพยาบาลมหาชัยแม่กลอง
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์

มุมหนึ่งคือรถเทสล่าไฟลุกไหม้
อีกมุมนึงมีรถอาวดี้สีเหลืองไปชนกับรถ จักรยานยนต์ถ้างั้น พี่ไว้ใจน้ำมันอยู่ใช่ไหม

คือเขาได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยดมาไกลเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงชนดังตู้มหันไปอีกทีคือ
รถเทสล่าเนี่ยค่ะไปชนกับเสาไฟฟ้าหน้าปั๊ม

ตึ้มเลย มันมันชนป้ายก่อนหรือเปล่า ชนป้ายก่อนชนป้ายแล้วก็ มาชนกระเสาทีแรกคนขับออกมาไม่ได้แล้วก็มี
นี่ค่ะก็คาดว่าขับตามกันมาหลายคัน
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ

คือรถอัลดี้เนี่ยไปชนท้ายกับรถจักรยานยนต์
เสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
แต่คาดว่าคงไปชนป้ายก่อนนะคะเป็นป้ายปั๊มน้ำมันแล้ว
มันหมุนไปฟาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงอีกที
ไฟมันเลยลุกไหม้เนี่ยทะเบียนป้ายแดงแบบนี้ค่ะ
แต่ก็ต้องรอการสอบสวนอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ไปรอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ

คือวันนี้ทางเจ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสมุทรสงคราม
ก็ใช้รถเครนตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงขึ้นใหม่
เพราะกลัวมันจะแบบหักล้มลงมาอีกไงค่ะ